สวัสดีอเจ้าทั้งหลายข้าว่าเพลานี้พวกเจ้าจะรวยกันแล้วเหตุเป็นเดือนมีนาพอมีนาพอเจ้าก็เอานาไปขายกันใหม่แฮ่พูดเล่นเอาดีๆวันนี้ลิมาแบบไม่ขำเพราะประเด็นวันนี้อาจมีคลั่งแบบบุพเพสันนิวาสถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
ราศีอกหักรักคุดเพราะมือที่สามเดือนมีนาคม รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีสิงห์เหตุเพราะวุ่นวายชีวิตมีรายจ่ายแบบบัญชีติดลบจบเหตุไม่มีเหลือให้ไปเปคู่ของตัวเองจนเขาหนีไปมีคนอื่น
แบบนี้เรียกว่าเงินหมดก็หมดรัก หลี่แนะนำให้ทำใจ แล้วทำงานเก็บเงินไปหาคนที่ดีกว่านี้ดีฝ่า
อันดับสี่ราศีตุลเรื่องไม่เป็นเรื่องเสมือนมีกำหนักมาตกใส่เพราะจะถูกคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดใส่ร้ายว่าชาวตุลมีมือที่สาม สี่ ห้า โอยนั่นก็เยอะไปจนทำให้ต้องเคลียร์กับคู่รักกันยกใหญ่ทายไฟไปเลยทำได้เพียงเอาความจริงใจเข้าสู้แล้วจะผ่านไปได้ด้วยดี
ไปคุยกันตอนไหนคบกันตอนไหนหนีไปตอนไหนก็ไร้สัญญาณ สี่จี จะบ่งบอกได้เอาเป็นว่าหลี่แนะนำให้ไปวัดนั่งวิปัสสนา
ทำใจไปเลยจะดีกว่านะ
อันดับสองราศีกัน รายนี้มีปัจจัยหลักเป็นหน้าตา
เสน่ห์แรงราศีจับจนมีหนุ่มน้อยสาวใหญ่มารุมตอมจีบ
จนห้ามใจไว้ไม่อยู่ จู่ๆก็เป็นอัลไซเมอร์
ลืมไปว่ามีเธอเป็นคู่อยู่แล้วนี่นา
บทสรุปจะเป็นยังไงหลีขอไม่ทำนาย
ให้ชาวกันไปสรุปกันเอาเองเด้อ
อันดับหนึ่งราศีเมษศึกวันแดงเดือด
ก็ยังแพ้ให้กับคู่ของราศีเมษ
เพราะทะเลาะแรงจนเจ็บตัว หนีไปซบไหล่คนใกล้ตัวแทน
งานนี้จะไม่ได้ทะเลาะกันอีกเพราะจะไม่มีคู่ให้อยู่ทะเลาะ
ทางที่ดีใจเย็นขวัญหน้ามาคุยกันดีดีเสียดีกว่านะ
หลีขอดูกันอีกทีกับห้าราศีอกหักรักคุด
เพราะมือที่สามเดือนมีนาคม
ใช้ชีวิตมีสติก่อนรักนะเจ้าคะ
วันนี้ไปแล้วค่ะอเจ้าทั้งหลาย